อย่างที่คุณ น้ำแข็งบอก ยุคนี้มีอะไรบ้างที่ยังไม่ขึ้นราคา
ปกติการขึ้นราคาของสินค้าในโลกการค้าเสรีเนี่ย
ต้นทุนขึ้นสินค้าเขาขยับ เขาขยับตามขึ้นมาด้วย
อันนี้เป็นกฎเกณฑ์เป็นเรื่องของตลาดโลกที่ไหนก็เป็นอย่างนี้
แต่ว่านั่นในภาวะปกติ แต่ตอนนี้มันไม่ภาวะปกติ
เพราะว่าเราไปเจอโควิดมาช่วงสองสามปีที่ผ่านมา
คนยากจนกันเยอะมากคนที่เคยมีงานทำก็ตกงาน
คนที่มีงานทำอยู่รายได้ก็ลดลง คนที่ได้เงินเดือนอยู่เงินเดือนก็ไม่ขึ้น
แล้วก็ลดลงมาอีกด้วยซ้ำไปแต่สำคัญก็คือว่า
เลี้ยวซ้ายแลขวารอบตัวสามร้อยหกสิบองศา มีแต่ สินค้ามีแต่ค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้น
น้ำมันแพงอะไรต่ออะไรแพงหมด มันก็กระทบกับเรื่อง สินค้าราคาแพงด้วย
หน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ถ้าแคบให้เข้าไปอีกก็คือหน้าที่ของกรมการค้าภายใน
หนีไม่พ้นครับต้องรับบทหนักมาในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา
ฉะนั้น วันนี้ได้เห็นข่าวนี้ว่า กระทรวงพาณิชย์ยึดวินวินโมเดล
ปรับราคาสินค้า เอออะไรคือวินวินโมเดล
ต้องขอคุยกับอธิบดีกรมการค้าภายใน คุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมครับ
ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีฮะอธิบดีครับ

อะไรคือวินวินโมเดล
Win-win model เนี่ยมันมาจากหลักการที่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าต้นทุนวัตถุดิบหลาย ๆ ตัวนะครับ
ซึ่งเราต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยมีการปรับขึ้นราคามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
มันปรับราคาขึ้นมาโดยมีเหตุผลจากที่หนึ่งก็คือสถานการณ์โควิดเองนะครับ
อันนั้นคือคอร์สที่เพิ่มขึ้นจากเนื่องจากแรงงานนะครับสถานการณ์โควิดในบ้านเราส่งผลให้มีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นในเรื่องของการบริหารจัดการหรืออะไรต่างก็แล้วแต่
ต่อเนื่องมาเรื่องของต้นทุนเรื่องของน้ำมัน นะครับที่มีการปรับขึ้นค่า เชื้อเพลิงที่มีการปรับขึ้นและสถานการณ์สู้รบสงครามยุครัสเซียยูเครน ก็ส่งผลให้ปัจจัยต่างๆเพิ่มขึ้นความต้องการในตลาดโลกเพิ่มขึ้นนะครับมีการจำกัดในเรื่องของการส่งออกมากขึ้น นะครับอะไรต่างๆครับ ฮะ ครับครับนะครับ
อันนี้ต้นทุนล้วนแล้วแต่เป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นจากต่างประเทศทั้งสิ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวสาลี นะครับที่จะเป็นวัตถุดิบหลักนะครับที่จะมาใช้ในการผลิตอาหารสัตว์ ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวอาถั่วเหลือง ข้าวบาเล่นะครับ เหล่ครับฮะครับครับ ฮะ ครับานี้ทั้งสิ้นนะครับนะอันนี้ก็คือ ปัจจัยที่ทำให้

มา จะรู้ได้อย่างไรว่ามันเพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะพอเจาะ พอเหมาะพอดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่าเราไปคุมไม่ให้ราคาขึ้นอันเนี้ยนะครับประชาชนได้ประโยชน์ในระยะแอ่า อืมอืมอ่า รก นะครับแต่ระยะต่อไปเนี่ยถ้าเราคุมจนกระทั่งผู้ผลิตเองเนี่ยเขาไม่สามารถผลิตได้เนื่องจากต้นทุนต่าง ครับ
วัตถุดิบต่างๆมันมีการดันขึ้นมาตลอด นะครับนะครับถ้าถึง จุด หนึ่งที่ เขา ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผม ขัดจังหวะนิดหนึ่งตอนนี้อธิบดีดูทีวีหรือเปิดเสียงอยู่ไหมครับ เอาเปล่านะเอาเปล่าโอเคเชิญต่อเชิญต่อ เชิญต่อทีนี้เอางี้ผมจับประเด็นได้คือไอ้ตรงนี้ประชาชนรู้แล้วล่ะว่าต้นทุนของผู้ผลิตเนี่ยเขาแพงขึ้น แต่นี้กระทรวงพาเปล่าครับเปล่าครับ ครับอ่า ครับ ณิชย์จะทำยังไงถ้าหนึ่ง

ครับแล้วก็มีกำไรส่วนหนึ่งที่พอจะจูงใจให้ยังคงประกอบธุรกิจต่อไปได้นะครับอัน นี้มันก็จะทำให้ของไม่หาย อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าประชาชนเองนะครับก็ต้องได้รับการดูแลไม่ให้ส่งผลกระทบมากเกินไปหรือมีการฉวยโอกาสนั่นเองขึ้นราคา แต่จริงๆแล้ว อืมอืมฮะ คือต่างต่างฝ่ายต่างพอรับได้ว่าอย่างนั้นเถอะ คนผลิตสินค้าพอรับได้พอไหวคนซื้อก็อาจจะราคาแพงขึ้นมาหน่อยแต่ว่าพอรับได้เพราะเข้าใจว่าต้นทุนมันแพงขึ้น ถูกต้อง
ฉะนั้น อธิบดีอยู่ตรงกลาง ในการที่จะพิจารณาว่าให้เขาขึ้นมากขึ้นน้อยเท่าไหร่อะไรควรขึ้นอะไรไม่ควรขึ้นถามอย่างนี้ตอนนี้มีที่เข้าคิวขอขึ้นราคาอยู่แล้วยังไม่อนุมัติให้ยังขอยันเอาไว้ราคาเดิมอยู่ขอร้องกันอยู่เนี่ยมีอีกหลายตัวไหมครับ ครับ ก็มีจริงๆแล้วมีมีมีหลายรายการนะครับที่ที่ขอขอมาแต่ก็ไม่ใช่ทุกบริษัทที่ขอมานะครับเพราะ เพราะต้องเรียนก่อนว่า ครับ ฮะ
การพิจารณาเนี่ยเราจะพิจารณาเป็นรายผลิตภัณฑ์ เป็นรายยี่ห้อนะครับเพราะ วัตถุดิบไม่เหมือนกันถูก ไหมครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไปเหมาเข่งว่าเอ่อ ขึ้นหมดเลยไม่ได้เราก็ต้องดูว่าเออบางบางอย่างเนี่ยอันนี้ผสมมากผสมน้อยก็ต้อง ดูว่าวัตถุดิบมันขึ้นจริงมากนะครับนะอันนี้ก็คือว่อ๋ออืมอืมอืม อืมอ่าฮะาหลักที่เราจะเข้าไปดูแลนะครับให้ให้ให้พี่น้องประชาชนได้รับการดูแลแล้วก็ ดูแลประโยชน์ได้นะครับครับ ฮะ ครับอันนี้พอเข้าใจแล้วล่ะหลักการ win-win model
ว่าผู้ซื้อ พออยู่ได้คนขายพออยู่ได้ท่านอยู่ตรงกลางไปตรวจฝ่ายขายไปไปตรวจโรงงาน ไปตรวจฝ่ายผลิต แล้วก็มาดูซิว่าให้ขึ้นเท่าไหร่ที่คนไม่เดือดร้อนมาก ปัญหาคือตอนนี้ที่เขาบ่นบ่นกันว่า พอไป ไปบังคับให้เขาขายราคาเท่าเดิมเขาบอกบางอย่างเนี่ย ไอ้จำนวนปริมาณมันลดลง มันลดลง อันนี้ทำยังไง ต้องเรียนอย่างนี้นะ
นะครับเพราะเวลาเราพิจารณาเนี่ยเราไม่ได้พิจารณาเป็น อ่าเราพิจารณาต่อหน่วยเลยนะ นะครับเราพิจารณาต่อหน่วยอย่างอย่างแชมพูสระผมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราพิจารณาว่าหนึ่งมิลลิลิตรหรือหนึ่งมิลลิกรัมหรืออะไรเนี่ยเราเป็นราคาต่อหน่วย ราคาเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพิจารณาเราพิจารณาตรงนั้นนะครับก็ก็ก็เครับ อืม รียนให้ให้สบายใจว่าอันที่หนึ่งเนี่ย เราต้อง
ก้ปัญหาสองเรื่องคือเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของแพงนะครับแต่เราก็ละเลยเรื่องของขาดไม่ได้นะครับ เพราะถ้าปัญหาของขาดมาเนี่ยหนักกับของแพงอีกนะครับเพราะไม่มีของจะใช้นะครับเพราะฉะนั้นอ่าฮะ ฮะอืม
หลักการของ Win-Win Model ที่ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และท่านรองนายกเอกสุรินทร์เองเนี่ยท่านให้ความสำคัญแล้วก็ท่านก็

ต้นทุนหลาย ๆ ตัวมันก็มีการปรับขึ้นมาจริง

ซึ่งเป็นต้นทุนทั้งทางตรงและต้นทุนทางอ้อมนะครับ
แต่ต้องต้องเรียนท่านอาจารย์สุภาพว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่เรามีการพูดคุยกับผู้ประกอบการ
ซึ่งเราพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดนะครับทุกกลุ่มสินค้านะครับ
ต้องขอบคุณผู้ประกอบการครับที่ท่านเข้าใจ
ท่านเข้าใจสถานการณ์และท่านเองเนี่ย
ก็ไม่ได้อยากที่จะมีการปรับราคา
เพราะว่าการปรับราคาขึ้นนั้นเนี่ยส่งผลต่อยอดขายทันที
หรือได้ประหยัดได้ความประหยัดในขนาดการผลิตถูกไหม
ถ้าเกิดผลิตขึ้นมาแล้วขายไม่ได้ขายไม่ไปยอดขายไม่เดิน
นั่นหมายความว่าสิ่งที่ผลิตขึ้นมานั้นมันก็จะเป็นต้นทุนอีกแบบหนึ่ง
พวกนี้มันมีอายุของมันทั้งนั้นทั้งสิ้น อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราต้องกลับเรียนว่าที่เราพูดคุยกับผู้ประกอบการแล้วก็
ในช่วงนี้เองก็ยังขอความร่วมมือในการที่จะตรึงราคาให้นานที่สุด
และถ้าผู้ประกอบการรายใดนะครับมีรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะ
หรือว่าต้นทุนก็มาก็เราก็จะใช้หลัก win-win model เข้าไปจับเข้าไปดู
แต่ว่าอยู่อยู่ขึ้นสินค้าเองไม่ได้ สินค้าควบคุมเนี่ยขึ้นไม่ได้
สินค้าควบคุมต้องกลับเรียนครับว่าเรามีการควบคุมและเรามีการติดตามดูแล
นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ บางรายการนะครับที่จะมีการ กำหนดราคาจำหน่ายปลีก
นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเรื่องของหน้ากากอนามัย ส่วนตัวอื่นเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของมาตรการ
ขออนุญาตขึ้นราคาบ้างแจ้งการปรับราคา
แต่สุดท้ายเราจะหลักการของเราเราก็ใช้ขอความร่วมมือก่อน
ต้นนะครับเราใช้ความร่วมมือก่อน
เอาล่ะฟังดูแล้วพอพอวางใจได้ว่ากรมการค้าภายในดูอยู่

คราวที่แล้วเนี่ยอธิบดีมาให้สัมภาษณ์กับผมว่า
โครงการที่เอาของถูกไปขายช่วยคนจน
แล้วเอารถเคลื่อนที่ไปที่นั่นที่นี่
ได้ผลดีได้รับการตอบรับดีอย่างน้อยเนี่ย
มันไปทำให้ราคาสินค้าเนี่ย
ทั่วไปเนี่ยไม่ไม่กล้าขึ้นตามอำเภอใจเพราะมันมีทางเลือก

ครับครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ท่านก็เล็งเห็นแล้วว่าช่วงนี้เนี่ย

เพื่อที่จะเพิ่มทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วเราก็จะจัดกันทั่วประเทศเลยนะครับแต่ในรายละเอียด
แล้วก็มีสินค้าเนี่ยก็จะมีสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพนะครับ
ภายในขึ้นจอหน่อยอ้าวเห็นในจอ
แล้วท่านจะหาข้อมูลได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเวลารถสินค้าไปที่ไหนที่ไหนเนี่ย
ท่านจะไปดักซื้อถูกเนี่ยจะได้รู้ว่าไปที่ไหนบ้าง
เอาให้ขึ้นไว้ก่อนเอาท่านอธิบดีเชิญต่อมีเวลาอีกนิดหน่อย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่เราจัดไปเนี่ย
ก็จะเป็นสินค้าพวกจำเป็นต่อการครองชีพนะครับอ่าเช่นอ่า
ผลิตภัณฑ์ชำระล้างผลิตภัณฑ์ชำระ ร่างกายนะ ครับของใช้ประจำวันนะครับแล้วก็จะมีสินค้าที่เป็นสินค้าไฮไลท์ที่พี่น้องประชาชนนะครับอืม อืมอืม
ให้ความสนใจนะครับก็จะเป็นไข่เป็นอะไรพวกนี้นะครับ
น้ำตาลข้าวสารอะไรพวกนี้ซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความ ชื่นชอบ
จากพี่น้องประชาชนที่ไปเลือกซื้อเลือกหานะครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ประกอบการ ใจดีนะครับ
ที่นำสินค้ามาช่วยเรานะครับแล้วก็ช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของข้าวนะครับที่ก่อนหน้านี้ว่าจะมีการขึ้นราคา
มีการปรับราคาจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีนะครับแล้วก็ทางสมาคมผู้ผลิตข้าวถุงนะครับสมาคมข้าวถุงนะครับ
แล้วก็สมาคมโรงสีสมาคมโรงสีภาคอีสานเองก็มาร่วมกันนะครับ
ในการที่จะจัดโปรโมชั่นในช่วงเดือนที่ผ่านมา
ก็จะมีการจัดจำหน่ายสินค้าข้าว
นะครับผ่านสถานีบริการน้ำมัน พี ที พี ที ที Station นะครับนะฮะแล้วก็บางจากด้วยนะครับ
สรุปว่าไอ้ที่เอาสินค้าราคาถูก ไปเล่ขายช่วยเหลือประชาชนเริ่มเมื่อไหร่
รอบรอบใหม่ เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้เดี๋ยว

ครับเร็วนี้อ่านะครับก็จะ
ตอนนี้ขอขอเตรียมรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับนะครับนะครับ

เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวค่อยคุยอีกทีอธิบดีฮะขอบคุณมาก

คุณมากครับ ครับ ครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ

กรมการค้าภายในเนี่ยยังทำหน้าที่
แก้ปัญหาอยู่เท่าที่จะแก้ได้
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ